เรื่องแรกวันนี้อยากพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอสังหาริมทรัพย์กันก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าหากว่าใครกำลังเล็งอยู่ว่าอยากจะซื้อคอนโดมิเนียม
ต้องรีบแล้วนะคะเพราะว่ามีแนวโน้มว่าราคาจะสูงขึ้น
สูงขึ้นจากตารางวานละหมื่นบาทเป็นหลักหลายแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ
ก็เป็นการปรับตามราคาที่ดินที่เพิ่มขึ้น
ราคาที่ดินตามแนวรถไฟฟ้าจะมีการปรับขึ้นอีก
จากราคาตารางวาละหลักหมื่นเป็นตารางวาละหลายแสนบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะขอแนะนำให้ผู้ที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียม
รีบตัดสินใจซื้อไว้อยู่อาศัยหรือว่าเกรงกำไรในอนาคต
เพราะปัจจุบันยังพอมีโอกาสที่จะซื้อได้ในราคา หนึ่งถึงสอง ล้านบาทนะคะ
ซึ่งก็สอดคล้องกันกับผลสำรวจโครงการที่อยู่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล

เพราะว่าโครงการอาคารชุดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลร้อยละ
มีราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท
อีกร้อยละยี่สิบแปดอยู่ในช่วงราคา สองถึงสาม ล้านบาท
และร้อยละสิบหกอยู่ในช่วงราคา สามถึงห้า ล้านบาท
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่เขตนนทบุรี
รองลงมาก็คือสมุทรปราการ บางซื่อ บางนา แล้วก็ธัญบุรีค่ะ
ส่วนโครงการบ้านจัดสรรที่มีการซื้อขายมากที่สุด
ถึงร้อยละสามสิบสี่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามถึงห้า ล้านบาท
นายสามาคีตสินผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์
ก็มองนะคะว่าทิศทางตลาดที่อยู่อาศัยกรุงเทพและปริมณฑลในปีนี้
จะมีโครงการเปิดใหม่พร้อมขายใกล้เคียงกันกับปีที่ผ่านมา
โดยประเมินจากในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา
มีโครงการที่เปิดขายแล้ว หกสิบ โครงการ
ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่มากค่ะ